เอามาต่อกันที่เรื่องของน้องพีพีกันหน่อยดีกว่า
เป็นศิลปินที่คนรักเยอะมากจริง

แต่คุณผู้ชมคนดังมันเลี่ยงไม่ได้หรอก
คนรักก็มีคนที่ไม่ได้ชอบเราไปซะหมดมันก็มีเหมือนกันนะฮะ
มีคนวิจารณ์งานวิจารณ์ไลฟ์สไตล์เสื้อผ้าหน้าผมของน้องเนี่ยนะ
น้องบอกว่าวิจารณ์ได้ถ้าอยู่ในขอบเขต
แต่ล่าสุดมีคนล้ำเส้นไปไกลค่ะ
พีพีบอกว่าขอใช้กฎหมายจัดการคนกลุ่มนี้แล้วกัน
บอกว่าให้ทีมงานจัดการเรื่องกฎหมาย
กับผู้ที่เข้ามาแสดงความคิดเห็นในเชิงลบต่อพีพีหน่อย

ไปทั้งเพื่อนทั้งทีมงานแล้วก็พ่อแม่เขาด้วย

น้องพีพีเปิดใจด้วยน้ำเสียงที่สั่นเคลือนะ

เมื่อคนที่ตัวเองรักต้องมาถูกพูดถึงในทางที่ไม่ดี

เอาจริงพีพีบอกไม่เคยให้ความสำคัญไม่เคยให้ค่านะ
แต่นี่มันล้ำเส้นเกินไป
จำเป็นต้องให้กฎหมายจัดการให้ถึงที่สุดค่ะ

จากเขาจะไม่ให้เกียรติเราแล้วเขายังจะ ไป เขาเรียกว่าคุกคามคนรอบตัวเราด้วยคุกคามคุณพ่อคุณแม่เรา
เสียใจมากนะกับเรื่องนี้นะคือเสียความรู้สึกด้วยคุณผู้ชมแต่อย่างที่บอกไปว่า
การีเขาคุณพ่อคุณแม่แล้วก็คนที่น้องรักด้วยนะคะเอาเป็นว่าใช้กฎหมาย
จัดการแล้วก็คุณผู้ชมก็ต้องระมัดระวังด้วยในการที่แบบคอมเมนต์โซเชียล
ใดอย่างที่ บอกไปว่าดาราศิลปินไม่ใช่ที่รองรับอารมณ์คำวิพากษ์วิจารณ์แรงๆ ค่ะ ค่ะ ต้อง อืม

ใช่นะคะแล้วก็มีคนแซวแหละน้องพีพีเขาจะเอาผิดนะคะ
อย่ามาเล่นกับไฟนะคะร้อนมันไม่ดี